แต่ว่ารักครั้งนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะ
รักครั้งใหม่ของสาวไข่มุกชุติมานะฮะ
นางงามสุดแซ่บคนนี้บอกเลยว่า
นายทหารเรือคนนี้รูปหล่อมากและที่สำคัญเลยนะคะ

ความหวานฉันไม่เถียงแต่ความแน่นของพี่โอมเนี่ย

เป็นนายทหารเรือยศใหญ่เลยนะคะก็มาดามหัวใจเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับอดีตนางงามเวทีดังอย่างไข่มุกชุติมานะคะ
ขณะนี้ก็กำลังคบหาอยู่กับคนนี้ค่ะ
หนุ่มโอมทศพลคบกันมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะ

แถมแย้มเลยว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะมีข่าวดีสายฟ้าแลบแบบช็อกวงการอีกคู่ด้วย
คือเธอก็ออกมาเปิดใจว่ารักครั้งนี้เนี่ยทำให้เธอรู้สึกว่าโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
และแม้ว่าจะเจอกับประสบการณ์รักที่ไม่ค่อยดีมาในครั้งก่อน
แต่หนุ่มโอมก็สามารถทำให้เธอเชื่อใจได้เป็นอย่างดี
ก่อนจะยืนยันว่าคู่ของเธอยังไม่มีข่าวดีเหมือนที่หลายคนลุ้นในเร็วนี้อย่างแน่นอนค่ะ
เราก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะจากความรักครั้งที่แล้ว
ความรักครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็เจ็บมาเยอะแล้วก็เจ็บหนักมาก
เราคิดว่าเราก็ไม่ได้อยากให้จะแบบว่า พลาดโอกาสที่จะศึกษาคนดี
เขาก็ดีค่ะเขาก็ดีกับมุกอะค่ะ
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเขาเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยเพราะว่าเขาทำทั้งรับราชการแล้วก็เริ่มธุรกิจเป็นของตัวเอง
ถ้าแต่งงานได้ก็ดีใช่ไหมคะแต่ถ้าโมเมนต์นั้นมันไม่มาอย่างเงี้
ถ้าเกิดเขามาขอเราเร็วนี้ก็มีโอกาส say yes ไหมคะพี่

หรือว่ารอก่อน รอก่อน

เดี๋ยวฉันว่าไม่นานเอาจริงเพราะว่าล่าสุดที่วันเกิดพี่ไข่มุกเนี่ย

ดิฉันเข้าไปตามดิฉันเป็นเพื่อนกับอินสตราแกรมของคุณพี่ผู้ชาย
เนี่ยเขาไป คุณส่องใช่ไหมคุณนี่แหละคน

เขาไปทะเลกัน ไม้ซีอะไรใช่ไหม
เขาไปด้วยเครื่องบินส่วนตัวจ้า
หวานไหมล่ะดินเนอร์สุดสวีทอีกต่างหากเนี่ย
แล้วก็เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนเขาเติมความหวาน
อย่างที่บอกก็คือฝ่ายชายจัดเตอร์ไพรส์วันเกิดให้กับสาวไข่มุก
ดินเนอร์สุดหรูในห้องอาหารบนชั้นดาดฟ้าค่ะ
ทำเอาสาวไข่มุกเขาบอกว่าปลื้มสุดเลย
เพราะว่าไม่ค่อยได้เซอร์ไพรส์แบบนี้กับใครมาก่อนเลยอะ
ก็เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะก็มีเซอร์ไพรส์หลายอย่าง
คนนี้เขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์
ก็มีมีดอกไม้ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะคะ
ที่ที่เราแบบเออปกติเราจะเป็นคนแพลนทุกอย่างแพลนก่อนอย่างนี้
คราวนี้เจอผู้ชายเซอร์ไพรส์บ้าง
เป็นใครจะไม่ปลื้มล่ะเป็นคุณปลื้มไหม

คือถ้าย้อนไปอดีตคนรักเก่าของพี่ไข่มุกเนี่ย

คือตอนนี้คุณแดนเองก็แฮปปี้อยู่เหมือนกัน

ตรงนี้แหละวงการบันเทิงนะคุณนะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไปและคุณจะไม่พลาด ชมรายการ ดี